เจ๊รัฐวัยห้าสิบแปดปีกับป้าภัยป้าภัยที่ว่าไปซื้อจากเจ๊รัฐ
แล้วยังไม่ได้จ่ายเงินนะแล้วก็มาทวงว่าเออทำไมเธอยังไม่ให้ฉลากฉัน
สลากฉันถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะนี่คือเจ๊รัฐนะครับวันนี้
ไปซื้อปลาหมอห้าสิบแปดตัวตามอายุของตัวเองนะครับ
ไปที่ตลาดนะฮะตลาดตัวเมืองสกลนคร
จากนั้นไปหนองหานครับเอาปลาไปปล่อยนะฮะ
มีทูบสิบหกดอกบูชาสิบห้าชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน
เพื่อให้เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วย
ขอให้เจอลอตเตอรี่ที่ว่าป้าภัยมาซื้อเอาไว้แล้วขายให้คนอื่นก่อน

หมอที่นำมาปล่อยก็คือหมายความว่าให้เปิดปากเปิดเผยความจริง
ส่วนปลาไหลหมายถึงให้ตำรวจทำงานได้อย่างรื่นไหลให้คดีจบโดยเร็ว
เพื่อความสบายใจ ขอให้กระจ่างโดยเร็ว
ขอให้ความจริงปรากฏ ค่ะสาธุสาธุสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน
ให้หาเจอโดยเร็วนะคะ ขอให้ภายในสามวันเจ็ดวัน
เจ๊รัฐยังคงยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเองนะครับ
ใครกล่าวหาว่าฉันไปกรุงเทพไปขึ้นเงินเอาหลักฐานมายืนยันหน่อย
อย่าพูดแบบไม่รู้ความจริงจะโดนข้อหามินประมาทนะคะ
และยังประกาศให้คนที่ซื้อลอตเตอรี่ที่มีลายเซ็นเซ็นชื่อภัยมณีเนี่ย
อยู่ข้างหลังขอให้มาแสดงตัวหน่อยปัญหาจะได้จบ
ว่ามันถูกหรือไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะครับ
ล่าสุดแม่ค้าลอตเตอรี่ที่นางสาวรัตนาไปรับมาจากปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
มาขายงวดที่แล้วนะครับหนึ่งมีนาคมจำนวนสิบสามใบ
เขาก็ยืนยันมาแล้วว่าของเขาไม่มีเลขไหนถูกรางวัลที่
เพราะว่าเขามีต้นคั่วอยู่เจ๊รัฐบอกว่าตอนนี้ปวดหัวมาก
ยืนยันว่าไม่ได้ยักยอกไม่ได้เก็บลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเอาไว้
ไม่รู้ด้วยว่าอยู่ที่ไหนขายไปให้ใคร
เพราะไปขายหลายที่ในสกลนครลูกค้าที่ซื้อก็ไม่รู้ว่า
เป็นคนต่างจังหวัดหรือเปล่านะใครซื้อก็ไม่รู้
ใครที่ซื้อไปแล้วมีลายเซ็นต์ของป้าภัยอยู่เนี่ย
เจ๊รัฐวอนว่าออกมาเปิดเผยตัวหน่อยทุกอย่างจะได้คลี่คลาย

มาบอกกล่าว

ค่ะทีนี้มาดูทางฝั่งของป้าภัยผู้ซื้อนะคะ

โมงที่ผ่านมาป้าภัย

ว่าเมื่อยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ได้ซื้อขายลอตเตอรี่กันจริง

ภัยก็ไปตามความคืบหน้าทางคดี
แล้วก็นำพยานไปคุยกับตำรวจ
แล้วก็บอกว่าตำรวจได้มีการทำหนังสือ
ส่งไปที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเรียบร้อยแล้ว
ว่าให้ตรวจสอบหน่อยว่ามีคนนำลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินรางวัล
รางวัลที่หนึ่งจริงหรือเปล่ามีไหม
ถ้ามีลองดูด้วยว่ามีการสลักหลังชื่อป้าภัยไหมนะคะ
ทีมข่าวก็เลยถามว่ากรณีที่ท่านเจ้าอาวาส
วัดพระธาตุนารายเจงเวงบอกว่าไม่ให้ทำพิธีสาบานในวัด
จะยังสาบานกันอยู่ไหมสิบสามมีนาคมนี้วันเสาร์นี้
ภัยก็บอกว่าเพิ่งรู้เรื่องจากนักข่าวเดี๋ยวไปหารือกันอีกทีนึง
ใจอยากให้มีการสาบานอยู่แต่ถ้าใช้สถานที่ตรงนี้ไม่ได้
ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนสถานที่ใหม่ค่ะ
เห็นใจทั้งสองฝ่ายให้ความเป็นธรรมกับฉันบ้างไม่ใช่บอกว่าคุณซื้อไม่จ่ายตังค์
อยากได้ตังค์แต่คุณก็ต้องคิดสิก่อนที่จะทำการซื้อขายกันนั้น
ถ้าไม่ตกลงซื้อไม่ตกลงขายให้ฉัน
แล้วจะให้ฉันเขียนได้ยังไง ก็ตกลงยินยอมขายให้ฉัน
เราซื้อขายสำเร็จแล้วในวันนั้น
ก็ต้องสำเร็จสิเขาถึงให้เราเขียนชื่อ

เราไปถามพันธบทเอกตรีวิทย์ศรีประพาท่านรอง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสกลนครนะครับ

ลอตเตอรี่คือสังหาริมทรัพย์
หมายถึงทรัพย์ที่เคลื่อนที่หรือนำไปได้
อย่างเช่นรถนี่นาฬิกานี่ลอตเตอรี่ก็ใช่
กรณีนี้นะครับนางไพมณีซื้อลอตเตอรี่
ซื้อปากเปล่าและสลักชื่อไว้
แม้จะยังไม่จ่ายเงินถือว่าซื้อแล้ว

เพราะถือว่าเป็นทรัพย์ของนางไพมณีแล้ว

นี่เป็นเรื่องของการนัดส่งมอบเงิน
และส่งของให้กันระหว่างผู้ซื้อผู้ขาย

เข้าข่ายยักยอกทรัพย์แม้ทรัพย์นั้น
จะมีมูลค่าเพียงบาทเดียว

ก็เข้าข่ายรับของโจรหรือไม่นั้น

เราก็ไปถามเจ๊รัฐอ้าวเจ๊เอายังไงดีเนี่ย
รัฐบอกว่าเอ้าอย่างนี้ต้องขอโต้หน่อย

แล้วก็มาบอกเป็นการจองนะไม่ได้ซื้อ
ถามว่าเอาแล้วเอาปากกาไปให้เขาเซ็นชื่อยังไง

โทรมาบอกว่าโอนเงินแล้วนะเนี่ยอย่างนี้เจ๊รัฐบอกอย่างนี้คือซื้อ
ซื้อสำเร็จอย่างนางไพมณีเนี่ยบอกว่าตังค์อยู่ในรถ
ถ้าจะซื้อจริงทำไมไม่ทำให้มันสำเร็จล่ะ

แล้วจะมาบอกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งซื้อขายสำเร็จ
อย่างนี้ถือว่าไม่ให้ความเป็นธรรมกับเจ๊นะ

แม่คิดว่าการซื้อขายไม่สำเร็จ
พอเขาซื้อขายจองเขาต้องจ่ายเงินค่ะแล้วก็นัดวัน
ที่พร้อมที่จะรับลอตเตอรี่แต่เขาไม่มารับลอตเตอรี่
ในเมื่อเขานัดบอกว่าจะมารับลอตเตอรี่ในวันต่อไป เขาก็ไม่มา
แม่คิดว่าตำรวจพูดแบบนี้ไม่ให้ความเป็นธรรมแก่แม่นะ
เพราะว่าซื้อจองกันการซื้อขายซื้อจอง
มันต้องมีเงินมันต้องมีการจ่ายเงิน คือนอกจากจะซื้อขายสำเร็จ
เนี่ยตกลงถูกรางวัลที่หนึ่งจริงหรือเปล่า ถูกต้องค่ะ
ตอนนี้ก็ทำเรื่องตรวจสอบไปที่สำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาลแล้ว
ต้องรอฟังนะฮะว่ามีใครเอาไปขึ้นรางวัลหรือเปล่า